ท่องโทษใจต่อชะมัด

ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน

ช่วงนี้ฝนมันตกคุณผู้ชมก็อาจจะเจอภาวะแบบนี้กันบ้าง
แนะนำให้ติดที่รองน้ำฝนด้วยนะ
ทุกวันนี้เนี่ยดิฉันกันสาดข้างบนแล้วกันสาดที่ตาด้วยนะ
อย่ามาใกล้ดิฉันจะพายุพัด สองคนสนุกสนุก
แซวกันขำอำกันอย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
และแน่นอนอยากให้คุณผู้ชมสนุกร่วมไปกับเราด้วย
ด้วยการตอบคำถามชิงรางวัล
เย่วันนี้ถามไม่ยากค่ะตั้งใจดูให้ดี
ในช่วงสะบัดทั่วไทยวันนี้
จูด้งพาเราไปที่จังหวัดไหน
ง่ายมากนะจดจำไว้นะว่าจะพาไปจังหวัดไหน
ในช่วงสะบัดทั่วไทย
กฎกติกามารยาทมันง่ายมากคุณผู้ชม
เป็นเพื่อนกับเราผ่านทางช่องทางไลน์ก็ตอบมาทางนั้น
และอย่าลืมคำตอบมาแล้ว
ที่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายอาจจะงง
แต่ไม่รู้ไม่เป็นไรเราบอกไว้ก่อนไอ้ตัวสี่เหลี่ยมไอ้ตรงแป้นมือถือนั่นน่ะ
ใช่ล่ะค่ะพิมพ์มาด้วยพิมพ์สี่เหลี่ยม
แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรติดกันเลยนะคะ
และใครตอบถูกที่สุดตอบเร็วที่สุดห้าท่าน
ก็รอดูรายชื่อผู้โชคดีท้ายรายการกันได้เลยค่ะ
ต้องครับ มาในวันนี้เริ่มที่ข่าวร้าย
ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริง อะไรอะไรมันก็ขึ้นก็เคยเห็น ก็คือ
แต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขึ้นราคามันเป็นปรากฏการณ์จริงเพราะมันไม่ได้ขึ้นมานานแล้ว
จริงค่ะ ไปดูกันหน่อยว่าสรุปแล้วเขาขึ้นเท่าไหร่ครับ
เพราะจริงมันมีข่าวมีข่าวมานานว่าจะขึ้น สอง บาทบ้างสาม บาทหรืออะไรยังไง ก็ขออนุญาตเริ่มต้น แล้วกันนะครับ ตรง
ก็คือขอขึ้นราคาสุดท้ายเขาไปคุยกันแล้วตกลงกันแล้วได้ข้อสรุปแล้วค่ะ
อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีการยื่นหนังสือขอปรับขึ้นราคาสินค้าซองละสองบาท
เนื่องจากแบกรับต้นทุนไม่ไหว
ล่าสุดฮะนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม
อธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่าจากการพิจารณาร่วมกับผู้ผลิต
มีกึ่งสำเร็จรูปได้ซองละไม่เกินหนึ่งบาทก่อนนะ
ตอนแรกขอสองให้ปรับขึ้นได้บาทหนึ่ง
จากเดิมซองละหกบาทเป็นซองละไม่เกินเจ็ดบาทฮะ
ก็มีผลตั้งแต่วันนี้นั่นแหละเนาะคุณผู้ชมเนาะ

ส่วนอีกสองบริษัทเขาอยู่ระหว่างการพิจารณาเกี่ยวกับต้นทุนที่แท้จริงต่อไปฮะ
สำหรับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ปรับขึ้นราคาก็ได้แก่ยี่ห้อที่เราคุ้นเคยค่ะ
คือมาม่ายำและไว
ปริมาณต่อซองจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ กรัมก็แล้วแต่รสชาตินะคะ
ทั้งหมดที่ว่ามานี้ย้ำว่าขึ้นราคาไม่เกินซองละหนึ่งบาท
เป็นไปตามหลักการวินวินโมเดลค่ะ
ก็คือไม่ให้กระทบกับผู้ที่มีรายได้น้อยด้วยนะคะ
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีอีกสองยี่ห้อใช่ไหมที่เขาขอขึ้นด้วย
ซื่อสัตว์กับนิชชินตอนนี้ยังไม่อนุมัติปรับราคา

นอกจากนี้นะฮะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ขึ้นราคาซองละหนึ่งบาท

แล้วก็ทางผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยืนยันนะ

แต่ว่าไม่ได้ลดไซส์แล้วก็คุณภาพอย่างแน่นอน
ราคาวัตถุดิบหรือว่าต้นทุนอื่นเนี่ย
ถ้าหากว่าปรับลดลงราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ก็อาจจะปรับลดลงตามโดยเร็วที่สุดเหมือนกันนะคะ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เกริ่นเอาไว้ก่อน
ทางกรมการค้าภายในก็ฝากเตือนร้านค้าต่างๆนะ

ขายสินค้าราคาแพงเกินสมควรนะ
หรือกักตุลสินค้าหากตรวจสอบพบแล้วก็ก็จะต้อง
โทษเนี่ยจำคุกสูงสุดเจ็ดปีเลยนะ
ปรับสูงสุดอีกทั้งแสนสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ

เข้าใจแหละอะไรมันก็ต้องปรับขึ้นแต่ก็ปรับขึ้น

บางทีมันก็อาจจะทำให้ผิดใจคุยแล้วก็ไม่ถูก
คอไม่ถูกหูมีการถกเถียงกันเรื่องอะไรที่เป็นปัญหาคุณผู้ชมดิ
ฉันบอกเลยว่าเพิ่งได้ผู้ชายคนนี้
พี่ชายของเราพี่อุ๋ยภาคภูมิ
นี่ไงมาแล้ว ค่ะ
ผมชอบภาพนี้แกมากเลยนะ เท่มาก
พี่อุ๋ยฮะเขาจัดรายการฮาร์ดท็อกแบบใหม่ขึ้นมาเลยนะ
กับรายการเปิดปากกับภาคภูมิห้ากันยายนนี้ฮะ
ไปติดตามดูรายการเขาได้
ใช่เพราะรายการเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ยนะ
เขาจะเชิญคนในข่าวคนในประเด็นมาพูดคุยกันแบบเปิดปาก
เปิดใจเปิดความจริงแล้วก็เจาะลึกทุกกระแสทุกเรื่องเลยค่ะ
เขาว่าอย่างนี้เจาะใจแบบสุดกันไปเลย

เริ่มห้ากันยายนนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป

ไม่ต้องตกใจว่าอ้าวบ่ายสามครึ่งมาเวลาคู่กัดสะบัดข่าว
แล้วเราจะไปไหนคุณชนะเดี๋ยวเราขยับเวลา นะ เดี๋ยวเราขยับเร็วขึ้นมาอีกนิดนึง ไปไหนล่ะ
ยังไงยังเจอกันเหมือนเดิมนะคะยังไงติดตามกันให้ดีกับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะ
ฝากรายการพี่ชายของผมเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ไม่รู้เขาคิดว่าเราเป็นพี่เขาเป็นพี่ชายผมหรือเปล่านะแต่ผมนับถือเขาเป็นพี่ชายผมคนหนึ่ง
เดี๋ยวดิฉันไปถามให้นะ เอา เรื่องต่อไปเราอยากให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
เป็นเรื่องราวที่เขาปลอมเป็นเรื่องข่าวปลอมที่แชร์กันมานะคุณชนะ
มีหลายคนเขามองว่าการไปทำงานที่ต่างประเทศมันได้เงินเยอะถูกไหม
อย่างเกาหลีก็เป็นอีกหนึ่งในประเทศยอดฮิต
แต่อย่างนี้มันมีข่าวออกมาเหมือนกันว่าสามารถพาแรงงานไทยไปทำงานที่เกาหลีได้
แล้วก็ได้เงินตอบแทนราคาดีราคาสูงเรื่องนี้จริงหรือไม่ไปติดตามฮะ
คือเราต้องฝากเตือนจริงเพราะเอาจริงนะยุคนี้ใครก็อยากได้เงินเยอะถูก
แล้วไปต่างประเทศมีโอกาสได้เงินเยอะไงโดยเฉพาะเกาหลีก็เป็นประเทศยอดนิยม
เป็นเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับแล้วล่าสุดมันมีข่าวปลอมมาไงฮะ
ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเขาได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะฮะว่า เรื่องนี้เป็นข่าวปลอม
ทางกรมการจัดหางานแล้วก็กระทรวงแรงงานก็ยืนยันด้วยว่านี่ข่าวเท็จฮะ
เรื่องของเรื่องที่มันมีข่าวนะครับว่าเอ๊ะมีการว่าจ้าง แรงงานไทยที่จะไปทำงานที่เกาหลีเนี่ยนะฮะ
โอ้โหมากมายหลายอัตราเนี่ยแล้วได้เงินเดือนสูงถึง เจ็ดหมื่น บาท โอ้โห
มันล่อตาล่อใจนะเขาบอกว่าตำแหน่งอะไรบ้างอะมีช่างทาสีสองร้อยอัตรา
ช่างเชื่อมอู่ต่อเรืออีกพันอัตราแล้วก็ช่างไฟฟ้าอีกร้อยอัตรา
โอ้โหมันเป็นข่าวปลอมนะต้องเช็คกันให้ดีนะคุณชิสานะ
ที่เขาขออนุญาตรับสมัครงานล่วงหน้าเพื่อส่งคนไปทำงานที่เกาหลีกับบริษัทฮุนไดค่ะ
ตอนนี้ก็คือแจ้งบอกประชาชนที่สนใจไปทำงานที่เกาหลีใต้แหละว่าตรวจสอบข่าวให้ดี
ดูต้นทางว่าใครเป็นคนจ้างแล้วก็ปรึกษาบริษัทที่น่าเชื่อถือก่อนที่จะลงทุนจ่ายเงิน
เพื่อไปทำงานต่างประเทศนะ ก็ต้องยอมรับนะมีแรงงานไทยไปทำงานที่นั่นเยอะ
แล้วไปแบบผิดกฎหมายด้วยที่เขาเรียกสั้นว่าผีน้อยผีน้อย อ่าใช่ค่ะที่เป็นแหล่
ไม่ใช่ผีอย่างนั้น ขอบคุณข้อมูลดีด้วยจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยนะคะ
เอาเรื่องนี้ต้องเตือนสาวสาวที่อยู่หอพักกันบ้างนะคุณชนะคือหลับอยู่ดีดีกำลังเคลิ้มอะค่ะ
ยังไง เหมือนมีคนมาลูบสะโพกคุณผู้ชมที่เธอตกใจตื่นนะคะก็ปรากฏว่าเห็นเจ้าของห้องอยู่ในห้อง
เกิดขึ้นมาได้ยังไงเรื่องราวนี้ไปดูกันค่ะ
ผู้หญิงคนนี้พานักข่าวเรามาชี้จุดเกิดเหตุเลยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หอพักแถวตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ผู้เสียหายรายนี้เป็นผู้หญิงอายุยี่สิบหกปีค่ะเธอพักอาศัยที่หอพักแห่งนี้ประมาณห้าเดือนแล้วคุณช
ทีนี้ตรวจสอบบริเวณโดยรอบอย่างเช่นประตูเอเธอโดนงัดหรือเปล่า
ก็ไม่มีร่องรอยงัดแงะ หมายความว่าคนที่จะเข้ามาได้ นั่นหมายความว่า
ต้องมีกุญแจในเมื่อเธอเป็นเจ้าของห้องพักตอนนี้ที่เธอเช่าอยู่
เธอมีคนเดียวแล้วใครจะมีได้อีกค่ะ ผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังนะครับ
ว่าตอนนั้นเธอกลับมาที่หอพักช่วงตีสองโดยมีเพื่อนผู้หญิงเนี่ย
มาส่งที่หอพัก จากนั้นนะฮะเธอล็อกประตูเอาไว้
ระหว่างที่เธอนอนอยู่เธอบอกเธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่าง
มาลูบไลค์ที่ต้นขาสะโพก
ที่สำคัญ อวัยวะเพศด้วย อันนี้เธอพูดเองนะ โอ้ยคุณ
มันเกินไปแล้วเธอบอกว่าเธอตกใจมาก
แล้วตื่นมาตอนนั้นมันก็กึ่งหลับกึ่งตื่น
แต่เธอบอกว่าเธอเห็นเห็นเหมือนเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
ยืนอยู่ในความมืดและสวมเพียงกางเกงตัวเดียว
ตัวเธอตกใจตะโกนถามว่านั่นใคร
แล้วก็ได้ยินเสียงตอบกลับมาว่า

เสียงมันคุ้นเธอบอกว่าได้ยินเสียงเนี่ย
มันคุ้นเหมือนเป็นเสียงของเจ้าของหอพัก

จากนั้นชายคนนั้นก็เดินออกไปครับคุณชิสา
พอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ
ผู้เสียหายไปแจ้งความที่สพเมืองภูเก็ตค่ะ
เธอบอกเธอมั่นใจเลยนะว่าคนที่เข้ามาลวนลามเธอเนี่ย

เขาสามารถเอากุญแจสำรองไขเข้ามาในห้องได้ไง
เพราะเธอยืนยันว่าก่อนนอนเนี่ยเธอล็อกประตูห้องอย่างดีแล้วอะ
อะผู้เสียหายยังบอกอีกนะครับว่าก่อนที่เธอจะมาเช่าหอพักเนี่ย

แล้วเธอก็เห็นว่าที่นี่ก็ปลอดภัยดีเนื่องจากมีคีย์การ์ดล็อกสองชั้นคน
นอกมันเข้าออกไม่ได้ง่ายหรอก
แล้วประกอบกับครอบครัวของเจ้าของหอพักที่พักอยู่ที่เนี่ยก็
แหมเหมือนกับว่ารู้จักกันแล้วก็พอ

ค่ะที่ผ่านมานะต้องบอกอย่างนี้ว่าเจ้าของหอคนนี้ก็ไม่เคยมีพฤติกรรมสอบไปในทางชู้สาวนะ
บอกว่าทุกครั้งที่เจอกันก็ไหว้ทักทายกันตามปกติ

แต่อย่างนี้ก็ฟังความจากทางฝั่งของผู้เสียหายเขาก็บอกมาแบบนี้
เดี๋ยวก็ต้องฟังความจากอีกฝั่งหนึ่งด้วยว่าเขาจะว่ายังไง
เจ้าของหอพักเขาจะบอกยังไงจะเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าต่อไปนะคะ
ส่วนเรื่องนี้คนที่เขาอยู่บ้านเขาก็ต้องมีเพื่อนบ้านใช่ไหม

ปัญหาโลกแตกจริงเรื่องของเพื่อนบ้าน
ช่วงนี้ฝนตกไงโอ้โหเพื่อนบ้านของผู้หญิงคนนี้
เหมือนกับว่าทำที่รองระบายน้ำฝน

แล้วเหมือนกระเจาะทะลุกำแพงบ้านเธอ
น้ำมันก็เลยไหลลงมาทะลุแล้วก็ท่วมอยู่ในบ้าน
เธอก็เลยไปร้องเรียนกับทางผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วยจัดการหน่อย
ดูซิว่าผู้ใหญ่บ้านเขาจัดการยังไงฮะ บ้านเรานะฝนตก น้ำไหลไม่หยุด เดี๋ยวดูนะ ดูอะไรนี่ที่เขาเจาะ ทะลุกำแพง เข้าที่ดิน บ้านที่ฉัน เป็นทะเลจ้ะ ให้ผู้ใหญ่บ้านมาต่อท่อชั่วคราว
ไม่ได้ผ่านบ้านเราโดยตรง

กันไปพร้อมกันอีกสักทีหนึ่งภาพนี้

น้ำมันก็ไหลลงมาแบบนี้
เหมือนกับว่าเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างตรงกำแพงเนี่ย
เขาทำไอ้ที่รองน้ำฝนแล้วปล่อยให้น้ำมันระบายออกมาทางนี้
แล้วมีการเจาะกำแพงซึ่งตรงนั้นมันก็ถือว่าเป็นกำแพงบ้านเรือนด้วยหรือเปล่า

เป็นกำแพงบ้านเขาเนี่ยเห็นไหมว่าน้ำมันไหลจากบ้านเพื่อนบ้านข้างมาบ้านเธอ
โอ้โหดูสิครับน้ำไหลทะลักเลยฮะ
รักเลยค่ะ เธอเอาเรื่องนี้เนี่ยไปบอกทางผู้ใหญ่บ้านก่อนนะเพราะเธอไม่อยากจะไปบอกกับตัวเพื่อนบ้านโดยตรง

ผู้ใหญ่บ้านแกก็ใจดีจัดให้ดี
เอาทำไงไปดูฮะเพราะว่ายังมีอีกหนึ่งภาพให้ได้เห็นนะต่อท่อให้เลย โอ้โห
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าในเมื่อมันทันลักเข้ามาแล้วน้ำมันท่วมใช่ไหมเล่า
ก็เนี่ยก็ไหลผ่านท่อแล้วก็ลงคลองอีกฝั่งไปเลย

แล้ว ก็ไปตั้ง คำถามเอา ไว้ในโลกโซเชียล ไม่ได้ผ่านบ้านเรา ด้วย
ถามหน่อยสิว่าชาวเน็ตจะว่ายังไง

แล้วก็ระบุข้อความบอกเออตลกวิธีการแก้ปัญหาของผู้นำหมู่บ้าน
ทำได้แค่นี้หรา ตามเขาว่าเลยนะ
เป็นบ้านฉันเนี่ยฉันอุดรูน้ำโอ้ไม่อ่านละ
ให้คุณผู้ชมอ่านเอาเองแล้วกัน ไม่ถ้าพูดถึงถ้าพูดถึงอุดนะ ค่ะ
เอาปูนมาโบกหรืออะไรก็ตามมาแต่ละแน่นอนบ้านหลังนั้นมีปัญหาแล้ว
อืมก็ต้องน้ำนองเหมือนบ้านของคนคนที่เขาเสียหายนี่แหละ
แต่ก็ต้องบอกมันก็คือปัญหาเขาถูกไหม ก็บ้านเขาไงอย่าเอาบ้านน้ำของคนอื่นมาบ้านเราไง
แต่พูดถึงทางผู้ใหญ่บ้านเองเขาก็มาแก้ไขด้วยกันในเมื่อมันจะต้องระบายน้ำออกอะ
เขาก็หาท่อมาทำให้มิดชิดสวยงามแล้วน้ำมันก็ไหลตามท่อไปลงคลองถูกไหม
แต่สุดท้ายมันก็คือท่อที่ยังอยู่ในส่วนบ้านของเธอ มันย้อนแย้งนิดนึง นี่ไงมันก็เลยยัง
ว่าเอ๊ะสรุปแล้วมันช่วยแบบนี้มันมันบรรเทาทุกข์ให้เธอจริงหรือไม่อืม
คือในเขตพื้นที่บ้านเธอเธออาจจะต้องการความเป็นส่วนตัว
แต่พอมีท่อมาเกะกะก็ชักไม่แน่ใจว่านี่คือการแก้ปัญหาที่ตรงจุดหรือเปล่าเนาะ
เพราะฉะนั้นถ้าให้มันตรงจุดจริงอันนี้ก็ไม่ได้ว่าใครผูกใครผิดนะก็เป็นไปได้ก็ต่อท่อจากบ้านนั้นนั่นแหละ
ก็หาทางเอาท่อไปอยู่ในบ้านนั้นแล้วก็ออกคลองด้วยบ้านของเขาเอง
ไม่ต้องไปกินพื้นที่บ้านใคร ใช่ไหมมันก็จะได้สงบสุขที่สุด
อะช่วยกันหาทางออกเนอะ ค่ะ อันนี้ช่วยถามเอาออกนะไม่ได้ว่า นะ
อย่าเข้าใจอะไรผมผิดนะ ไม่ได้ว่าแล้วเราก็ชื่นชมผู้นำหมู่บ้านด้วยว่า
ก็คือพยายามไกล่เกลี่ยให้พยายามหาทางออกให้แต่ว่าลองดูมันมีทางที่ดีกว่านี้หรือเปล่า
ก็เอาใจช่วยแล้วกันนะคะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของแม่ค้าขายผัก
แม่ค้าขายผักเขาขายแต่เช้าบางทีอาจจะอยากพักผ่อนบ้าง
เป็นผมผมก็ง่วงต้องหาจังหวะนอนอะ
ใช่แต่ถ้าหากคุณลูกค้าอยากจะมาซื้อของบอกเลยนะคะว่าต้องจ่ายแพงนิดนึงค่ะ

ไปที่ตลาดสดเทศบาลทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี

ถ้าคุณจะไปจับจ่ายซื้อของต่างที่ตลาดแห่งนี้
คุณคะคุณต้องดูป้ายนี้ก่อน

ป้ายที่เห็นอยู่นี้เขาเขียนเป็นข้อความไว้ในกระดาษนะคะ
บอกว่าแม่ค้านอนพักผ่อนซื้อร้อยบาทปลุกได้
แต่ถ้าซื้อห้าบาทห้ามปลุก

ให้มันคุ้มกับที่จะตื่นขึ้นมารับเงินหน่อย
ไม่ใช่กำลังหลับฝันดีอุ้ยกำลังจะเห็นเลย

แม่ค้าแม่ค้าซื้อพริกห้าบาท เออฝันสลายสิ โอ้โห

เขียนไว้แบบนี้ไม่กลัวดราม่าเหรอเอาแล้วหลับ
ไปแล้ว ผู้สื่อข่าวเราก็เลยปลุกแม่ค้า ตื่นมาคุยกันก่อน แม่ค้าขายผัก คนนี้ฮะนางมณีเทพวงศ์บอกว่า มาคุยกันก่อน อะคุยกันหน่อย เร็ว
ไอ้ที่เขียนอย่างนี้คุณนักข่าวใจเย็นนะ

ไปลงในข่าวในไทยรัฐทีวีหรือจะไปลงโซเชียล
บอกเขาให้เข้าใจนะว่าแม่ค้าเขาเขียนขำ
เขาสร้างรอยยิ้มไม่อยากให้ใครต่อใครนะเครียด
เพราะยุคนี้สมัยนี้อะไรมันก็ขึ้นราคาใช่ไหมล่ะ
แค่นั้นก็เครียดพออยู่แล้วแม่ค้าก็เขียนแก้เครียดไปงั้นแหละ
แล้วเอาจริงประกอบว่าช่วงนี้คนมาจับจ่ายซื้อของในตลาดน้อย

กง บรรยากาศเงียบเหงามาก บอกกง
ลูกค้าน้อยน้อยกว่าช่วงวันเสาร์อาทิตย์ถ้าวันธรรมดาเนอะ

แล้วตอนนี้แม่ค้าเองก็รายได้ก็ลดลงไปด้วยเนาะเวลามาซื้อ
ลูกค้าเนี่ยเขาก็จับจ่ายในราคาที่มันถูกลงถูกลงซื้อน้อยลงไง
เธอบอกว่าเธอแต่ก่อนเคยได้นะสักสามพันนี่ก็โอเค
แต่เดี๋ยวนี้เหลือวันหนึ่งก็สักประมาณพันหนึ่งได้
โอ้โหลดลงเยอะมาก ใช่ ลำบากนะคุณชิสานะ
ก็ ถือว่าเป็น ไอเดียของแม่ค้าที่เขาขายของอะเนาะไม่ให้มันเงียบเหงา แล้วก็ช่วยโปรโมทร้าน
ต่อไปนี้ดิฉันว่าตลาดแห่งนี้จะคึกคักเหมือนเดิมแล้วแหละนะคะอาจจะต้อง
หวังว่าให้ที่นี่คนมาเยอะแม่ค้าไม่ต้องนอน
ว่าเขามีความสุขนะถ้าเขาขายของได้ทั้งวัน

ตลาดจริงแล้วมันคึกคักอยู่แล้ว

ยังไงก็ให้ขายดิบขายดีทุกร้านเลยนะจ๊ะ

หิวไม่เคยปรานีใคร
ยิ่งตอนนี้มันเย็นแล้วมันเริ่มหิวแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับสะบัดรอบกรุงวันนี้จะพาไปแซ่บกับอาหารที่มันมีหลากหลายเมนู
และที่สำคัญบรรยากาศดีด้วยเดี๋ยวจะพาไปรอบๆกรุงกรุงเทพปริมณฑลติดตามกัน

ปฐุมธานีก็กรุงเทพปริมณฑลอย่างที่ผมบอก

อาหารมีให้เลือกทานมากมาย
อย่างไก่ย่างเขาสวนกวางนี่ถ้าซื้อเป็นตัวสั่งเป็นตัว
ก็ร้อยแปดสิบเก้าบาทจัดไป โอ้โห นี่ถาดใหญ่มาเลย

ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือยั่วๆชาม
เออแล้วมีเมี่ยงกุ้งนี้ด้วยคุณผู้ชมมาเป็นคำ

เก้าสิบเก้า หรือหรือถ้าหากว่าคุณเป็นประเภทชอบแกะกุ้ง
อ่ากุ้งเผาชุดหนึ่งก็สองร้อยสี่สิบเก้าบาทได้ครึ่งกิโลกรัม
หรือเมี่ยงปลาทูยำขนมจีนเยอะแยะมากมาย
โอ้โห จัดไปเลยส่วนเครื่องดื่มนะคุณชนะมีเหมือนกัน
เริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะ ไม่แพง
ได้ ร้านนี้เปิดวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์เท่านั้นนะ
ย้ำตรงนี้นะสามวันนี้นะศุกร์เสาร์และอาทิตย์
ไปกันได้ไปลองเช็คอินดูนะฮะกับร้านนี้
นี่เบอร์โทรขึ้นให้แล้วนะคะนี่ตามนี้เลยค่ะ

ผมว่ามันเป็นไอเดียดีแหละในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมใช่ก็มีเวลาก็ลองพาครอบครัวไปเที่ยวกันดูนะครับ
ใช่ค่ะแต่ถ้าหากว่าคุณยังไม่มีโอกาสจะได้ไปทานอาหารที่ร้าน
ทำที่บ้านก็ได้เหมือนหนุ่มคนนี้ทำที่ไหนก็ได้
ถ้าอยากจะเจียวไข่ก็เจียวมันตรงนี้แหละค่ะ
ไข่ดาวจะผัดผักบุ้งจะกะเพราอะไร
ฉันก็สามารถทำได้ ทำได้บนที่ตักรถแบ็คโฮ
รวมเงินซื้อกระทะให้เขาเถอะครับ

มาทำ มันไม่ง่าย
แล้วมันก็ไม่ควรทำ
เออมันแปลกมากเลยอะเป็นอีกหนึ่งมิติใหม่ของการทำอาหาร

ไม่ต้องตกใจ คือคุณลองนึกภาพดูคุณชิสา แบ็คโฮ มันตักอะไร
ตักดิน แล้วบางครั้งไปตักอยู่ในคลองบ้าง
เออใช่ ตักขี้โคลนบังเอยตักงูก็ตักมาแล้ว ตักนั่นตักนี่
แล้วเอามาทำอาหารได้เหรอ ก็บอกแล้วอย่าคิดมากเขาล้างแล้ว
เขาทำความสะอาดแล้วและที่สำคัญที่บอกไม่ต้องตกใจคือมันอยู่ที่ประเทศจีน

จริงไม่ใช่ เขาก็ทำเป็นคอนเทนต์แหละ
คงอย่างนั้นแหละค่ะทำความสะอาดแล้วแหละแม่ก็ทำไปคอนเทนต์สนุกสนานกันไป
เคยดูเคยดูเพราะว่าทางคอนเทนต์ของทางจีนเนี่ยมันมีมากมายหลายคอนเทนต์ที่บางทีเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติจริง

ค่ะลองไปดูเหมือนกันแล้วก็เปิดโลกดีเหมือนกันค่ะ
จากเมืองจริง ไปสหรัฐอเมริกา ไปเจอกับไดโนเสาร์ครับ จะไปไหน อะ Yes
บางคนบอกโอ้คุณชนะเคยดูอยู่แล้วจากอเมริกาอเมริกาใช่ไหม
เออ ไดโนเสาร์ก็ต้อง Jurassic Park Jurassic World
นั่นน่ะสิ นี่จะพาไปดูนี่คือรอยเท้าจริงของไดโนเสาร์เขาว่าอย่างนั้นนะครับ
เขาเผยภาพชวนฮือฮากับรอยเท้าไดโนเสาร์
ตรงนี้นะครับที่รัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
เขาบอกว่าเรื่องของเรื่องน้ำลดเนี่ยนะฮะ
ส่วนใหญ่ตอมันจะผุดแต่ที่นี่น้ำลด

รอยเท้าไดโนเสาร์ผุดโผล่ขึ้นมาฮะ
มันเป็นรอยเท้าของตัวอะไรอะคะ
อะลองฟังให้ดีเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังดู
เขาบอกว่านี่คือรอยเท้าของเจ้า
เดี๋ยวก่อนอะไรนะขออีกที

มันเป็นไดโนเสาร์ประเภทแบบกินเนื้อ

อยู่ในตระกูลของอัลโลซออะไรก็ไม่รู้

ชื่อไดโนเสาร์มันมีแบบเยอะจริงหลายสายพันธุ์จริง

แต่ไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยเอาโลซอน

คือมันก็เป็นไดโนเสาร์ตระกูลเก่าแก่ใช่ไหม
มีอายุช่วงระหว่าง๑๑๒ถึง๑๒๕ล้านปีก่อน

เลยทราบว่ามีอายุเท่าไหร่
แล้วคาดว่าจะมีน้ำหนักเนี่ยมากถึงเจ็ดตัน
แล้วผู้เชี่ยวชาญเขาเห็นรอยเท้าแล้วเนี่ย
เขาก็คาดว่าไอ้รอยเท้าเนี่ยน่าจะมีอายุประมาณสักหนึ่งร้อยสิบสามล้านปี
อะไรจะยาวนาน ขนาดนั้น ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เต่าพันปีเขาว่างั้นป่ะ เต่าล้านปี พันปีมันน้อยไปOkay. อืม เต่าล้านปีครับ พันปีน้อยไป
เอามาให้คุณผู้ชมดูดูคู่กัดสะบัดข่าวครบรถแน่นอน
คราวนี้มาขอเตือนภัยสำหรับบ้านไหนที่มีลูกเล็กตัวน้อยหน่อยละกันว่า
อย่าปล่อยให้เด็กเนี่ยดูทีวีคนเดียวไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ไอ้หนู จอดับ จอแตกไปแล้ว คอเพลินเลยไอ้หนู

ก๊อกที่สามเริ่มแตกลาย
และป๊อกต่อไปจอดำเรียบร้อย
งานนี้คงเป็นเรื่องไม่ธรรมดาแล้วค่ะ
เขาเอามาเตือนไว้ว่าบ้านไหนมีลูกที่กำลังเรียนรู้

อาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ยังไงก็สอดส่องดูแลเขาให้ดีนะคะ
ขอบคุณคุณน้ำมนต์ด้วยนะยังไงก็หาตังค์ซื้อทีวีใหม่แล้วกัน
ไม่รู้ไอ้เครื่องนั้นผ่อนหมด

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะครับ
ช่วงหน้าจะพาไปดูคณะสิงโตน้องใหม่ที่จังหวัดนครสวรรค์
เขาบอกว่าสนุกสนานร้าวใจอย่างแน่นอน
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
มาเร็ว ช่วงนี้ แหละคุณผู้ชมจะได้ตอบคำถามกันให้ถูก มา ค่ะ
ใช่ค่ะว่าสะบัดทั่วไทยวันนี้

เออเพราะฉะนั้นตั้งใจฟังจับตาดูให้ดี
ตามคุณจูด้งไปรู้จักกับคณะน้องใหม่

ชื่อว่าคณะสิงโตหกเกียรติค่ะ
พร้อมแล้วนะคะไปพร้อมกันในช่วง

สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณชิสาคุณชนะ
วันนี้ผมจะพามาสะบัดทั่วไทยกันที่จังหวัดนครสวรรค์

และที่นี่ยังมีการแสดงที่สนุกสนาน

วันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักกับ
คณะสิงโตน้องใหม่ของเมืองนครสวรรค์
นั่นก็คือคณะสิงโตฮกเกี้ยนกันครับ

เป็นสารเจ้าที่ก่อตั้งมาเป็นเวลานานมาก

อันนี้ก็คือเป็นตำนานของการจัดงานเทศกาลตรุษจีน

เอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่จุ๋มนะครับ
คณะกรรมการของศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่หน้าผาแล้ว

ที่นี่ได้ข่าวว่าเวลาจัดงานเชิดสิงโตต่างๆเนี่ยโหยิ่งใหญ่มาก
ชาวจังหวัดนครสวรรค์ชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ย

ก็จะมีกวางตุ้ง แต้จิ๋ว ฮากา ไหหลำ แล้วก็ฮกเกี้ยน
ถ้าจะพูดถึงความยิ่งใหญ่ของจังหวัดนครสวรรค์
ก็คือประเพณีการแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะคะครับ

สิงโตฮกเกี้ยนเนี่ยเป็นสิงโตเชื้อชาติเดียวที่มีเด็กผู้หญิง
ปกติจะไม่อนุญาตให้ผู้หญิงเข้ามาอยู่ในคณะ
ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยเหมือนกับว่า
เขาจะไม่อนุญาตให้ผู้หญิงมาจับหัวสิงโตอะไรประมาณนี้
เพราะว่ามันมีข้อกำหนดหลายอย่าง

ตอนนี้เราอยู่กับลุงหลายหัวหน้าควบคุม

อยากจะให้ลุงไหลครับแนะนำสักนิดหนึ่ง
ว่าแต่ละตัวละครนะฮะมีอะไรบ้างครับ
ชุดที่เห็นนี่คือชุดหลงฟ่งซื้อนะครับ
ผมจะพูดเป็นภาษาไทยให้เข้าใจง่ายขึ้นก็คือ
มีหงส์นะครับ มีสิงโต นะครับ มีผีเด็ก ครับ

มันเป็นการแสดงผูกเรื่องราวก็คือ
ส่งผีเด็กส่งมังกรส่งหง
มายั่วยุสิงโตให้โมโห

เรื่องนี้มันเป็นตำนานตั้งแต่พศหนึ่ง
ไต้หวันเขานิยมเล่นกัน

เห็นสิงโตสามตัวเป็นสีเขียวหมดเลยอะ

สิงโตเขียวก็คือเปรียบเทียบเหมือนราชวงศ์ชิง
ราชวงศ์ ชิงก็คือสีเขียวนะฮะ อ่า

ชาวฮั่นที่ถูกชาวเมนจูลุกลาน
ชาวฮั่นเขาก็คิดค้นสิงโตขึ้นมา
ก็มีนักรบที่จะต่อสู้กับสิงโตเขียว
ก็คือฆ่าพวกราชวงศ์แมนจู

ผมสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งคือปากของ สิงโตฮะครับ
อันนี้แบบแบบปิดปากครับแบบไม่เปิดปาก

ทางตอนเหนือจะมีแบบเปิดปากได้
คือเป็นเอกลักษณ์ของของที่ ฮกเกี้ยน สิงโตฮกเกี้ยนทางทางภาคใต้

การฝึก basic ก็คือจะต้อง warm ร่างกายก่อนนะฮะ
ให้ชินกับการละเล่นของอัตลักษณ์ฮกเกี้ยน

เพราะสิงโตฮกเกี้ยนเนี่ยจะต้องไม่ใช่ยืนเชิด

ท่าเหมือนคล้ายๆกับฝึกกังฟูเลยนะครับคุณผู้ชมครับ

เห็นน้องๆเล่นแล้วโอ้โหมันมากๆเลยนะครับ
เห็นแล้วอยากแล้วฮะอยากจะซ้อมบ้างนะครับ
แต่ว่าต้องดูนะว่าตอนหน้าเนี่ยจะรอดหรือไม่รอด

ย

เดี๋ยวรอเอาใจช่วยคุณจูด้งพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะครับ

ว่าสุนัขสุนัขจริงหรือสุนัขเล่น
จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

ว
มาในเบรกนี้มาดูความสามารถของเจ้าสุนัขตัวนี้

โอ้ยดูสิพุ่งเข้าใส่เลยเป็นไงบ้างก็ไม่รู้
อะไรเป็นอะไรสกูตเตอร์พังเปล่า
เออคืออาจจะสอนขับอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้สอนเบรก
แล้วก็เลี้ยวด้วยไงแต่ถือว่ามันก็ใจใจอยู่นะ
โอ้โหเจ้าสุนัขตัวนี้มันสนจริงเลยแต่ก็ร้ายกาด
เล่นสกูตเตอร์ได้ด้วย ดิฉันว่าเจ้าของสกูตเตอร์นี่แหละ
ใจกว่าอีกคือยอมให้มันขี่ สำหรับท่านที่ร่วมสนุกกับทางรายการ
จะเป็นใครไปดูรายชื่อห้าท่านที่โชคดีเลยค่ะ
ยินดีด้วยค่ะท่านที่พลาดไปพรุ่งนี้มาร่วมสนุกกันใหม่แล้วกันนะ
และปิดท้ายวันนี้กับความน่ารักของน้องแมวกินข้าวในแบบมนุษย์
ข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่เราต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง